คุณแม่ไปแล้วหนึ่งขอต่ออีกหนึ่งคุณแม่ละกันค่ะ

คือก่อนหน้านี้ที่เปิดประเด็นเอาไว้ในข่าวใส่ไข่ว่าคุณชมพู่เนี่ยตั้งท้อง
เพราะฉะนั้นคุณแม่มาค่ะมารับผิดชอบข่าวต่อด้วยนะคะ
หลายคนก็ทราบเรื่องกันไปแล้วนะคะว่าคุณชมพู่เนี่ยตั้งท้องจริง

ตอนนี้คุณแม่ม้าก็เลยมาขออัปเดต
คุณแม่ชมด้วยว่าคุณชมเนี่ยอายุคันสองเดือนแล้ว

แต่ยังคงต้องระวังเรื่องการขยับตัวเป็นพิเศษค่ะ
แล้วก็จำเป็นต้องงดรับงานต่าง
รวมไปถึงไลฟ์สไตล์ในชีวิตประจำวัน
หลายอย่างที่แบบโลดโพสต์อาจจะต้องลดลงบ้าง

สำหรับลูกสาวดิฉัน

ต้องนิ่งก็คือไม่ให้ทำงานอย่าทำงาน
ก็ดีใจมากต้องดีใจมาก

บอกให้เขาท้องตั้งแต่พอเขาแต่งเสร็จก็
ก็บอกท้องเลยท้องเลยอายุเยอะแล้วควรท้องเลย
ธรรมชาตินี่แหละแต่ว่าเขามีวิธีการเลย

ไม่ค่อยแน่ใจไม่เคยท้อง

ใช่ค่ะคุณก็คงเป็นอีกหนึ่งคนที่อยู่ใกล้ชิดนะคะ
คุณชมพู่เลยแทบจะอุ้มไปเลยนะเมื่อเข้าห้องน้ำค่ะ

คนท้องอะไรคะสองเดือนโอ้โหสลิมมากเลยค่ะคุณ
ยินดีด้วยกับคุณแม่มือใหม่ทุกคนนะคะ